จะเรียกว่าฆ่าตัวตายจะเรียกว่าฆาตกรรม

หรือจะเป็นเรื่องของความเชื่อวิญญาณเนี่ย

กรณีการเสียชีวิตของประหลัดอำเภอหนุ่มที่จังหวัดเลย
แล้วก็เป็นประหลัดอำเภอหน้าตาดีที่ก่อนหน้านี้
ก็ติดโผล่ข้าราชการหน้าตาดีนะครับ
ถูกพบเป็นศพถูกยิงอยู่ในรถของตัวเองนี่แหละครับ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรุดไปดูที่เกิดเหตุนะครับ

เรื่องต้นสภาพศพของจ่าเอกนัทธวุฒิศรีเกษม

ซึ่งมีชาวบ้านไปพบว่าถูกยิงเสียชีวิตคารถเก๋ง
หลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ถนนสายรอยต่อตำบลนาดินดำอำเภอเมืองเลย
ช่วงเจ้าหน้าที่ที่รับแจ้งเข้าไปตรวจสอบ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องทุบกระจกรถด้านหลังฝั่งคนขับ

พบผู้เสียชีวิตถูกยิงด้วยอาวุธขนาดเก้ามม
เข้าที่ขมับขวาหนึ่งนัดทะลุซ้าย

แล้วก็พบปืนขนาดเดียวกันของผู้เสียชีวิต

แพทย์ตรวจร่างกายไม่พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้าย มีเพียงบาดแผลที่ขมับขวาเท่านั้นนะครับ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุบนถนนเนี่ยพบรอยเบรกล้อรถ
กว่า ห้าสิบ เมตร ก่อนที่จะจอดแน่นิ่งอยู่บนไหล่ทาง

ก่อนจะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลศรีนครินขอนแก่น

หาสาเหตุการเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ต้องเจาะลึกประเด็นนี้
ต้องหาข้อมูลในเชิงลึกสำหรับการเสียชีวิต

เพราะว่าจากหลักฐานต่างมันบ่งบอกได้ว่า
มันน่าจะเกิดจากหลายสาเหตุ

มันมีปริศนาอะไรหลายต่อหลายอย่างนะครับ

เนื่องจากผู้ตายไม่น่าจะยิงตัวตายขณะขับรถ

การที่พบรอยเบรกของรถ

ก่อนที่รถจะมาปักหัวตรงนี้
อาจจะเป็นเพราะจ่าเอกนัทธวุฒิ
ยิงตัวตายขณะขับรถ

และก็เกิดเหตุการณ์รถเสียหลักไปลงข้างทาง เท่ากับยิงก่อน
มันผิดวิสัยมันผิดวิสัยไม่น่าจะเป็นไปได้

โดยแชร์ผ่านโลกโซเชียล
เป็นคลิปแชร์ผ่านโลกโซเชียลออกมานะครับ

ให้ช่วยเหลือเหตุการณ์นี้นะครับ

หน่วยกู้ภัยสว่างคีรีธรรมสถาน

ยืนพูดคุยกับผู้ตายในจุดเกิดเหตุ

ตายด้วยการใส่ชุดวอร์มสีน้ำเงินแถบขาว
ทั้งเสื้อและกางเกงภาพนี้
ภาพนี้เป็นชุดที่จ่าเอกนัทธวุฒิใส่เป็นประจำ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาพบศพจ่าเอกนัทธวุฒิ
ถูกยิงคารถนะครับ
มีคนแจ้งเหตุนี้ลงในคลิปในโลกโซเชียล

อยากให้คนเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุด้วย

ปรากฏชายสองคนยืนพูดคุยกับผู้ตาย

เหมือนแจ้งจุดเหมือนเวลาเราแจ้งจอสอร้อย

เป็นภาพที่จ่าเอกนัทธวุฒิเนี่ย

ตอนแรกนะภาพนี้คุณฮือฮาว่าเป็นภาพ
ถ่ายติดวิญญาณหรือเปล่า
คือจริงจ่าเอกนัทธวุฒิเป็นศพอยู่ในรถนั่นแหละ
แต่ที่ออกมายืนเป็นวิญญาณหรือเปล่า
แต่ไล่เลี่ยงเหตุการณ์กันไปแล้วนะครับ
ตำรวจเชื่อว่าภาพนี้เป็นภาพ
ก่อนการเสียชีวิตของจ่าเอกนัทธวุฒิ
คือตอนนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่าง
จ่าเอกนัทธวุฒิออกมายืนริมฟุตบาทริมถนน
และมีผู้มาพบเห็นพยายามที่จะช่วยเหลือ

หลังจากนั้นจ่าเอกนัทธวุฒิบอกว่า
ไม่เป็นอะไรเดี๋ยวจัดการเอง

แล้วหลังจากนั้นตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

หรือว่าเกิดจากความเครียด
จากเรื่องต่างมาแล้วนะครับ
แล้วก็มาเครียดเรื่องของรถที่เกิดอุบัติเหตุอีก

แล้วก็ใช้ปืนยิงตัวตายหรือเปล่า

เขาก็สงสัยว่าเกิดจากอุบัติเหตุก่อนหรือเปล่าอย่างแรก
แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับความเครียดส่วนตัว